สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ค่ะทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติ
เราจะอ่านทุกคำพูดของคุณเลยทีเดียวค่ะ
เชิญค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลมายูด้วยนะครับมายูมายูดูอยู่ตอนนี้ เชื่อว่าต้องนั่งดูอยู่
มายูถ้าวันนี้พี่มดดำจะตบพ่อหนูนี่ไม่

นะฮะข่าวแรกวันนี้เนี่ยมาฟังเรื่องราวดีๆก่อนนะครับ
วัดพระรามเก้านะครับตอนนี้นี่คิวล้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะชายไทยนะครับต้องการที่จะบวชเพื่อเป็นพระราชกุศล
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้านะครับคุณผู้ชมครับ
วัดพระรามเก้านะครับคิวล้นชายไทยบวช
เพื่อเป็นพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าจำนวนมาก
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเผยบอกว่าขยายเวลาจากเดิม
ธันวาปีห้าเก้าไปอีกหนึ่งปี
จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษนะครับ
กล่าวว่าวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษ
ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
วัดยานสังวรารามวรมหาวิหาร
ในพระบรมราชุปธรรมมูลนิธิต่างนะครับ

เพื่อปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาอธิษฐานจิต

ถวายให้เป็นพระราชกุศลแก่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
โดยเปิดรับสมัครเดือนละสองรุ่นนะครับ
รุ่นละ แปดสิบเก้า รูประยะเวลา สิบห้า วัน
โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ซึ่งขณะนี้นะครับได้กำหนดไว้ สิบห้า รุ่น
จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ
รุ่นแรกก็มีดรสมศักดิ์ไงชลาชน

ก็ทั้งหมด สิบสี่ วัน
การบวชก็จะอยู่ที่วัดพระรามเก้าเนี่ยเจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันจะไปอยู่วัดป่าที่ชนบุรี

อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมหลายท่าน

เราสองคนได้มีการไปที่วัดพระรามเก้ากัน
แล้วก็ได้ไปทราบจุดกำเนิดของวัดพระรามเก้า
เรื่องเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเท่าที่เท่าที่จำได้นะคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้นะฮะมีชาวบ้านเนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่บ้านมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่จะเกิดวัดพระรามเก้าขึ้นเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นบึงพระรามเก้า
ทีนี้ในหลวงราชการที่เก้าพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินโดยพระองค์เอง
โดยพระองค์เองขับรถไปเอง ขับรถไปเองคุณผู้ชมนะฮะไปถึงเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่ามีคุณตาคนหนึ่ง
เป็นชาวบ้านเนี่ยนะฮะนั่งตกปลาอยู่ริมบึง ท่านก็ลงไป
พอลงไปเสร็จท่านก็ไปถามว่าแถวนี้เขาเรียกว่าบึงพระรามเก้าใช่ไหม
แถวนี้เรียกว่าเป็นเป็นบึงอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแต่คนนั้นน่ะก็หันมาบอกว่า
เออใช่นี่แหละทำไมเหรอมีอะไรเหรอเสร็จปุ๊บพอหันหน้ากลับไปมองอีกที
ทำไมบุคคลท่านนี้มีหน้าตาเหมือนกับคนที่อยู่ในธนบัตรอยู่ในแบงค์เลย
ก็เลยยกมือไหว้อย่างนี้แล้วก็หงายหลังตกน้ำไป ตกน้ำไปเลย
หงายหลังตกน้ำพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ย
พระองค์ท่านก็บอกว่าพระองค์ท่านจะมาพัฒนาแถวนี้นะ
เราเนี่ยหรือชาวบ้านต้องการอะไรอีกไหม
ชาวบ้านก็บอกว่าอยากได้วัดเหลือเกิน
เพราะแถวนั้นเนี่ยไม่มีวัดเลยเวลาจะไปวัดเนี่ยไกลมากอยากทำบุญ
พระองค์ท่านก็เลยมีพระราชดำรินะฮะแล้วก็รับสั่งบอกว่า

ตอนแรกเลยเนี่ยวัดพระรามเก้าเขาตั้งงบไว้เป็นแบบหลายร้อยล้าน
เป็นร้อยล้านเมื่อพระองค์ท่านถ้าสมมุติเราจะคิดถึงวัดประจำพระองค์
เราเคยเห็นหลายวัดที่เป็นวัดประจำรัชกาลที่เท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่

อลังการหมดต้องสวยงามหมด
ปรากฏว่าวัดพระรามเก้าพี่ม้ารู้ไหมฮะว่าตอนแรกเขาตั้งงบเนี่ยร้อยล้าน ร้อยล้าน

ท่านบอกเลยว่าเอาความเรียบง่าย

ถูกต้อง แล้วก็เป็นวัดที่สำหรับประชาชนมา

ก็เลยเป็นวัดประจำพระองค์ที่เรียบง่ายที่สุด

พระองค์ท่านก็ได้มีพระรับสั่งให้มีโรงเรียน

ซึ่งก็เรียกว่าเป็นแหล่งรวมกำลังใจของ

ด้านในเนี่ยเพนติ้งไม่สวยมากไปดู

ต่อหนึ่งคนหนึ่งองค์เนี่ยนะฮะก็
ก็สามารถไปแจ้ง

ได้นั่นเนี่ยเขาจะมีแบบดนตรีในการ

มีวาดรูปคุณพระดำก็ไปวาดรูปมาแล้วที่นั่น
ฉันเคยไปเล่านิทานให้เนรฟัง

เนรแบบว่ากวดน้ำไล่อะ

เพราะว่าเราจะพูดกันทุกวัน ต้องบอกว่า
น่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวที่

ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะฮะของพ่อหลวงราชการที่เก้า
พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปยังหมู่บ้านนะฮะ
เขาเต่าประจวบคิริขัน
ย้อนกลับไปสักประมาณห้าสิบกว่าปีก่อน
หมู่บ้านเขาเต่าเนี่ยในจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ยเป็นหนึ่ง
ในหมู่บ้านที่กันดาลสุดเลย
แล้วก็มีรถยนต์เนี่ยมักจะมาติดลมอยู่ในหมู่บ้านนี้
ลุงแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็จะต้องมาช่วยกันเนี่ยนะเอารถเนี่ยขึ้นจากหล่มนะรถคันนี้เนี่ยไม่ได้มาครั้งเดียวนะมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็ตกหล่มอยู่ทุกครั้งเลยจนลุงที่เข็นรถก็โวยวายขึ้นมาบอก ครับ
อีกทำไมกันเยอะแยะมากมายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยเขายังไม่ขับรถกันมาเลยแปลกจริงเลย
ดันมาให้รถติดลมอยู่ได้คันนี้ เออมาบ่อยมากเลย มาบ่อย

ทางการก็ประกาศว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จ

ลุงที่เขาเข็นรถเนี่ยนะที่มาช่วยเข็นรถก็บอกเออดีจังเลยอยากจะได้ไปรอรับเสด็จ
แกเนี่ยก็หวังนะฮะว่าจะได้เจอในหลวงตัวจริง
แต่ปรากฏว่าพอรถยนต์มาจอดปั๊บในหลวงก็ลงมาจากรถ
ลุงที่เคยเข็นรถติดลมแทบเป็นลม

เพราะว่าในหลวงคือชายที่ขับรถมาติดลมอยู่บ่อย

ปรากฏว่าลุงที่โวยวายใส่ไปโวยวายใส่คนที่ขับรถมาติดเนี่ยก็คือในหลวง
ในหลวงขับเองเธอเหมือนไหมในหลวงเนี่ยท่านเหมือนรัชกาลที่ห้า
ราชการที่ห้าเนี่ยท่านเสด็จประพาสไปทั่วทุกแบบว่าที่เลยในในประเทศไทยเนี่ยนะ
ไปอยู่ตรงนั้นไปทำอาหารตรงนี้เห็นไหมตามภาพที่เราเคยเห็นเหมือนกันเลยนะฮะ
คนชาวบ้านเนี่ยก็ไม่รู้และยิ่งสมัยก่อนมันไม่มีภาพถ่ายเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ก็ยังไม่รู้หรอกก็รู้แต่ว่าพ่อหลวงคือคือพ่อหลวงอยู่ในวังหลวง
เมื่อก่อนเราซื้อทีวีไม่ได้ง่ายเหมือนทุกวันนี้

หมายถึงว่าแม้กระทั่งรุ่นราชการที่เก้าต้นเนี่ย
ต้นก็ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
แต่ว่าท่านก็ถึงได้ไปประพาสตามที่ต่างเนี่ย
ก็จะได้เห็นความสารทุกข์สุขดิบนะของชาวบ้านเนี่ย

ชาวบ้านพูดกันเสมอว่ามีชีวิตอยู่ได้ดีวันนี้
เพราะว่าในหลวงยอมขับรถติดลมเพื่อพวกเรานั่นเอง

ที่คนไทยทั้งประเทศน่าจะเล่าสู่กันฟังไปตลอดการนะฮะ
อะเมื่อวานนี้นายกปกติเราเห็นนายกฟันดาบบ้าง
นายกชกมวยบ้างนายกร้องเพลงบ้าง
คุณหนุ่มดูนี่ นายกตู่ ครับผม
ประยุทธ์จันโอชาแล้วก็หัวหน้าคสชเนี่ยเล่นโยนจานล่อนคุณ ตีวอลเลย์บอลถูก แล้วก็เล่นโยนจานล่อนยังชวนเออนักข่าวมาตีวอลเลย์บอลอยู่เลยแอง จี้หล่อนน่าจะไปตีวอลเลย์บอลกับเออนายก ตู่ซะหน่อยนะฮะเขาบอกเลยว่านะเออนายกก็เอาไม่ใช่เฉพาะตัวนายกนะเนั่นไง ท่านบอกเลยว่าให้ออกกำลังกายทุกวันพุธไงใช่ไหม อืมจะ ได้ผอมสักทีนะเราอะครับ อารัฐมนตรีข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลเนี่ย อืม

ข้าราชการออกกำลังกายทุกวันพุธ

จากนี้นายกยังเป็นผู้นำออกกำลังกายอีกหลายท่า

แล้วก็ตีวอลเล่โยนห่วงทุกสิ่งทุกอย่าง
คือที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะฮะ

หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แล้วก็เอาทั้งแบบรัฐมนตรี

ข้าราชการพร้อมด้วยทีมผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มาออกกำลังกายตามนโยบายที่ให้ข้าราชการเนี่ย

เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกาย
สวมชุดวอร์มฮะพร้อมถือลูกวอลเล่บอลเดินมาจากตึก
แล้วก็ก่อนให้ที่จะเริ่มทุกอย่างนี่

ไม่ไหวแล้วนี่นี่ตอนช่วงนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว

สามสิบนาที ก่อนเดินไปนั่งพักที่หน้าตึกครับ

จากนั้นก็เดินกลับขึ้นไปห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้า

นี่ไงนี่ไงนี่ไงแกว่งโค้งแกว่งแขนทุกอย่างเลย
โดยจังหวะที่นายกวอร์มร่างกายเดินไปยังด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยนะฮะ
ยังถือโอกาสแวะทักทายพร้อมให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับบรรดาจิตอาสา
ที่เข้ามาช่วยบรรจุข้าวถุงพอเพียงเนี่ยนะฮะ
นายกเขาบอกว่าไงรู้ไหมการให้ออกกำลังกายทุกวันพุธเนี่ย
เพราะอะไรพี่รู้ไหมในหนึ่งอาทิตย์เราทำงานกันห้าวัน

คนกินเงินเดือนอย่างพวกเราเราจะนับว่าเมื่อไหร่มันจะถึงวันศุกร์
ก็มีคนเขาตัดต่อรูปกันออกมานะดูสิอย่างนี้ไหมฮะก็จะมาชี้ เป็นแบบน่ารักน่ารักของนายก ก็จะมีเป็นอย่างนี้ ทำไมอะ ไหนดูดิ
อยู่อ่า
คนตัดต่อภาพนายกมาเยอะแยะเลยใช่ไหม คือนายกเขาพูดเลย นี่
ว่าอยากให้ออกกำลังกายกลางสัปดาห์ที่เหนื่อยล้าเครียดหรือ
โดนนายด่าจากการทำงานอย่าด่าตนก็แล้วกัน
ระบายได้นิดหน่อยเพื่อกระตุ้นให้ทำงานเต็มที่ในการทำงานสองวัน

ไม่ได้เช็คยอดบางคนบอกนี่มันเป็นการเช็คยอด
ของทหารหรือเปล่าไม่ได้เช็คยอด ทำไมฮะ อ๋อไอ้แจ็คเอาลง แจ็คแฟนฉันเอาลงนะเห็นไหม นี่ไง อ่าคุณเราเชื่อว่าคุณคุณนะฮะบอกว่าเอายาดมยาหอมมาให้ลุงตู่หน่อย

ก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งสิ่งที่ทำวันนี้ต้องการให้อนาคตของชาติเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรง
เราต้องเป็นตัวอย่างว่าการทำอะไรที่ปฏิรูปตัวเองก่อน
ช่วงหลังมานี้ตัวเองเมื่อก่อนจากที่เขาเป็นคนเคยออกกำลังกายเนี่ย
ตั้งแต่ตอนเป็นทหารเขาบอกตั้งแต่เป็นนายกเนี่ยเขาต้องใช้ความคิด
เหนื่อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย ไม่ได้ออกกำลังกาย
ไม่ดีนะมันต้องออกนะจะได้สมอง

แหมอยากเสนอนะไปสอนโยคะให้จังเลย
เออไปนำสอนโยคะให้ได้ไหม นายก

แน่นอนสิเวลาคนออกกำลังกายเนี่ยนะสารอดีนาลีนมันทำให้มีความสุข
ครับผมอ้าวโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้นะครับได้มีการหารือกันนะครับให้ย้ายเรือนจำจากอายุทยานะครับ

บอกว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ที่แออัดสร้างกันไม่หยุดไม่หย่อนแล้ว
นะว่าอย่างนั้นนะครับคืออย่างนี้นะฮะได้มีการเตรียมย้ายเรือนจำนะครับ
พ้นเขตมรดกโลกนะฮะที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
แฉนะครับพื้นที่เนี่ยแออัดสร้างกันไม่หยุดนะครับ
วัดพระศรีสันเพชรวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะนะฮะ
วัดพระรามวัดป่าศักดิ์บุรณะผิดเพี้ยนต้องแก้ไขใหม่
เออนะฮะที่สำคัญที่สุดนะฮะตอนนี้เนี่ยจะมีการส่งพระธาตุพนมนะครับ
มรดกโลกเผยมีคุณค่าทั้งเป็นต้นแบบที่มีวัดต่าง
นำไปสร้างไว้จำนวนมากนั่นไงนะครับ
พ้นเขตมรดกโลกเปิดเผยนะครับหลังจากที่สำนักงาน
นโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อม
มีการประชุมคณะกรรมการแห่งชาติ
ว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก

โดยมีพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
โดยมีวาระสำคัญก็คือการรายงานสถานภาพ
การอนุรักษ์นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ
คืออย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมง่ายแล้วกันว่า
จริงแล้วตอนนี้เนี่ยที่อยุธยาเนี่ยนะครับ

เขาจะเอาคืนเพราะว่าเหมือนเราเราวาง
ไม่คือเราบูรณะไม่สมบูรณ์

ถามคุณแองจี้คุณแองจี้เนี่ยรู้เรื่องนี้

ไม่ก็คือว่าอย่างที่

ของอายุทยาเนี่ยปีเป็นเมื่อปี๑๙
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พร้อมกับสุโขทัย

มันต้องอยู่ให้ทำให้เหมือนเดิมไหมพี่

แล้วคนอยู่เยอะคนก็ไปทำลายอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิด ถ้าเกิดได้เป็นเนี่ย เต็มไปหมดเลย
ถ้าเกิดที่ไหนได้เป็นก็ต้องได้รับเงินอุดหนุน

ซึ่งถ้าเกิดคือทุกที่เขาอยากเป็นกันหมด

เพราะว่าคือ

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการย้ายเรือนจำยุธยาออกไปให้พ้นตรงนี้ถูกไหมครับ

มากเลยแล้วร้านค้าก็เต็มไปหมดเลย

ก็ต้องแบบว่าให้เป็นมรดกโลกจริง
แล้วก็ถูกพัฒนาพังไปแล้วก็ต้องทำขึ้นมาให้เหมือนเดิม
ถูกต้องก็คือบูรณะให้ บูรณะให้เหมือนเดิม

ประเทศฟินแลนด์นี่เขาลื้อ

มันมันจะควรจะลื้ออยู่แล้วหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ป่ะ

ไม่มีคนติดคุกเลยแม้แต่คนเดียว
เพราะที่ประเทศฟินแลนด์ไม่มีโจร

นั่นน่ะสิมันจะพูดภาษามันได้ไหมล่ะ

จะเล่าข่าวข่าวหนึ่งเหรียญในหลวงเนี่ยเหมือนเปลี่ยนชีวิตใหม่
ให้กับคนคนหนึ่งเลย เขาบอกเหมือนเขาตาย

เป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่ครับ
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
วันนี้เราก็เห็นข่าวข่าวนี้ที่มีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ที่ว่าเหรียญในหลวงเนี่ยคุ้มเกล้า
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มแบงค์ตรังฮะ
ซึ่งแน่นอนขับรถอุบัติเหตุทางรถนี่แหละ
แหกโค้งพลิกคว่ำรถเนี่ยพังยับเยินเลยนะฮะ
อยู่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
บาดเจ็บไม่มากแต่เขาบอกว่าเฮ้ย

เพราะปฏิหารเหรียญในหลวงคุ้มเก้าฮะ
คือคนคนนี้คือคุณหัสเทพพิธานพิพัฒน์อายุสามสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งที่สาขาตรัง

ขณะนี้กำลังนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
เปิดเผยผู้สื่อข่าวว่าตนได้ขับรถมา

มุ่งหน้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
ระหว่างทางถึงบริเวณตำบลละมอนะฮะเลยวัดละมอประมาณสามร้อยเมตร
เป็นทางโค้งก็เลยเกิดเสียหลักพลิกคว่ำพี่
แล้วก็ลงไปอยู่ข้างทางอย่างนี้
คุณดูจากรถแล้วเนี่ยคำถามหนึ่งจะต้องถามว่า
รอดมาได้ยังไงเพราะมันยับเยินหมดเลยจริง
รอดมาได้ยังไงคือเหตุนี้มันเกิดวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเวลานั้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
เหมือนกับพวงมาลัยรถเนี่ยเกิดอาการล็อก
มันเลี้ยวซ้ายไปไม่ได้มันเหมือนแบบว่าเกิดอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็พุ่งลงข้างทางพลิกคว่ำหลายตลบจอดแน่นิ่งนะ
แต่เครื่องยนต์เนี่ยเชื่อไหมว่าขนาดจอดอย่างนั้นเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่
จึงพยายามตั้งสติตะเกียดตะกายพาตัวเองออกมา
พร้อมกับนำเอกสารแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าออกมาด้วย
ก่อนจะโทรศัพท์แจ้งทางครอบครัวว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ไม่นานมีรถของหน่วยกู้ภัยมาช่วยนะครับแล้วก็มีรถโรงพยาบาล
จากนั้นครอบครัวเดินทางมาถึงแล้วก็ย้ายไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลใกล้เนี่ยเนื่องจากมีอุปกรณ์พร้อมกว่า

ต่อมาแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ฮะ
สภาพรถอย่างนี้แต่หมอให้กลับบ้านได้

ผมรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีบาดแผล

บางคนที่เห็นบอกว่าเฮ้ยซากรถรอดได้ยังไงอะ
ใส่พระอะไรนี่คือคำถามเด็กของคนไทย
คนไทยถามว่ารถขนาดนี้รอดใส่พระอะไรหอยพระอะไร

ผมเชื่อว่าเกิดจากพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ปกป้องคุ้มครองจนรอดตายมาได้อย่างราวปฏิหาร
ผมคล้องเหรียญนี้ไว้คือ
เหรียญในหลวงรุ่นคุ้มเก้า
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เ ป็นเนื้อเงินครับ
แล้วตัวเขาเองก็คล้องติดตัวเสมอ

เขาบอกว่าเขาเคยฝันถึงเหตุการณ์นี้
จึงระมัดระวังตัวแล้วก็พกพระนี้ตลอด
อ่านเจอว่ารุ่นนี้รุ่นเหรียญรุ่นนี้นะฮะ
ปลุกเสกดีประกอบกับเหรียญเนี่ย
ดูจริงแล้วพระพักษ์ของพระองค์เนี่ยสวยงาม

จึงเช่ามาพกติดไว้บูชา
ตั้งแต่บูชาเขาบอกเขาก็เหมือนกับแค้วคาดหมดเลย

ก็เป็นพระบารมีอย่างที่ตอนนี้เราจะเห็นหลายที่ที่เขามีการแชร์ว่า
เป็นไปได้ไงที่ตามรูปท้องฟ้ากลายเป็น เหมือนอย่างนี้
ศักวุฒิน่ะที่เป็นอาร์ติสวาดรูป
เขาก็วาดรูปมาตลอดนะมีช่วงหลังเขาก็วาดรูปในหลวงนะ
เขาบอกว่าเขานะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ดีขึ้น
จากการได้วาดรูปในหลวงและวาดหลายรูปในเกือบทุกวัน
ขายดิบขายดีอืม
ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วท่านก็ไปเป็นเทพเลยเนอะ

โพธิสัตว์อยู่ข้างบนแล้วล่ะจริง

เมื่อวานก่อนโชว์แบงค์ได้ของเด็ดอีกแล้วเหรอ?
ไม่วันก่อนวันก่อนผมให้ดูแบงค์นี้ไป

พี่มาร์ทเคยใช้ไหมรุ่นนี้ กล้องเบอร์หรือตาผมเบอร์
อย่าให้พูดคำว่ารุ่นนี้ดิ

ด้วยกระดานชนวนนะเรียนกระดานชนวนนะยุคฉันน่ะ ฉันเรียนกระ
พักกลางวันเนี่ยเอาเหรียญรูเหรียญ
สตังรูเนี่ยซื้อน้ำแข็งกดกิน
ใช่ไหมเล่นล็อตต๊อกไหม เออเออเล่นล็อตต๊อกแล้วก็เหรียญที่เป็นแบบเหลี่ยมเหลี่ยม
เป็นเป็นเหลี่ยมไหมที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นกลมดิก
แบบเป็นเหลี่ยม อยากเหรียญเหรียญแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมผมก็มี ผมชอบมากเลยคุณยายแบบ ก็ใช้ เมื่อก่อนเนี่ยนะใช้โดยที่แบบใช้โดยที่แบบว่า
ก็ได้จากยุคที่พี่เนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมาอยู่เข้าโรงเรียนฝรั่งใช่ไหม
ยายให้เหรียญเหลี่ยมอะไรก็เออก็ไป ได้ ห้า บาทแล้ว ก็ แต่ไอ้ สตังรูเนี่ยเด็ดสุดเลยอะคิดดูสิอ้าวนี่มาเรื่องของความงามกันบ้างดีกว่าไม่ อยากจะเชื่อว่าครับ
คลีโอพัตราเนี่ยใช้ประทินโฉมนะฮะใช้อะไรรู้ไหมขี้เยี่ยววัว ซึ่งแปล

ควรจะต้องใช้ปัสสาวะวัวใช้วันละหนึ่งครั้ง
จะได้สรรพคุณสูงสุดที่ทำกันในอินเดียนั้น
จะนำปัสสาวะวัวส่งไปยังคลังรอส่งต่อ
ที่ศูนย์ใหญ่ที่เมืองฮาดีดัว
ซึ่งมีโรงงานกลั่นแล้วก็เติมสบู่แชมพูลงไปผสม
เข้าใจไหมเครื่องสำอางที่เข้าที่เป็นแบบปัสสาวะวัวนี่นะ
มีมากมายหลากหลายยี่ห้อมากส่วนมูลวัวเนี่ยนะ
ก็เอามาถูเนื้อถูตัวแล้วก็พอกหน้าด้วยจริง
ปัสสาวะวัวนี่นะมีสรรพคุณทำไมรู้ไหม ทำอะไร
ต้านเชื้อรา แล้วก็แบคทีเรียก็ทำให้สิวหายได้
แล้วก็ควบคุมขี้รังแคได้ป้องกันหนังศีรษะจากติดการติดเชื้อได้แล้ว ขี้วัวเนี่ยเหรอ
ปัสสาวะปัสสาวะปัสสาวะวัว ปัสสาวะ
หมักหัวแล้วตอนนี้ เออใช่แล้วทำไมรู้เปล่า
ไม่ได้ไปทำหน้ากันแล้วนะไปรักษาผม
แล้วเดี๋ยวนี้นะไปรักษาเนี่ยนะเขาบอกกินยาให้ผมขึ้นเนี่ย
บางทีมีอันตรายกับพวกตับไตนะค่าไตขึ้นเลย

บอกรู้ไหมเครื่องสำอางเนี่ยนะที่ทำมาจากเยี่ยวัวเนี่ยนะ
ลิตรละร้อยถึงสองร้อยรูปี ซึ่งแพงกว่านมวัวซะด้วยซ้ำ ใช่ อืมขายดีขายดิบขายดีมากๆ เยี่ยววัวเนี่ย ปัสสาวะวัวเนี่ยนะ
เลยทีเดียวรวบรวมเป็นวัตถุดิบนะฮะปัสสาวะวัวเนี่ย เรียกว่าไม่ทันขายกันเลยทีเดียวเขาอย่างนี้ตอนยุคสมัย

ขณะนี้ผมอายุหกสิบห้าแล้ว

ยังไม่ถึงเป็นน้องเขาน้อยนึง

ปี พี่ม้ากับพี่เบิร์ดใครแก่กันพี่ม้าเนี่ย ไม่มี

เธอเคยเห็นเฮดเกียร์ของพระนางโทปตามาที่แบบว่าเป็นอย่างนี้

เมื่อสมัยนี้เธอฉีดน้ำหอมใช่ไหม

อ๋ออยู่บน หัวเลย อื มเดิน ไปไหนก็จะ หอมถูกดังนั้นนางไปไหนไปไหนก็ห

ไม่ตั้งข้อหาคดีข่มเหงลูก

หลังจากสืบสวนคดีที่เขาถูกกล่าวหาว่าทำร้ายแล้วก็ข่มเหงลูกของเขานั้นนะครับ

ฟ้องอย่าขาดนะครับกันเมื่อเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการตอบสนองต่อข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นหลังจากเที่ยวบิน
รวมทั้งจะไม่มีการตั้งข้อหาในกรณีนี้แต่อย่างใด
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยานะครับโลกต้องตกตะลึงนะครับ
ซึ่งคบหากันมากว่าสิบปีและแต่งงานกันมานานกว่าสองปีนะครับ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ไม่มีทีท่าว่าจะมีปัญหาใดกันเกิดขึ้นนะครับ

โดยเธอให้เหตุผลนะครับของการหย่าร้างนะครับว่าเธอ
เขาบอกเธอไว้ในเอกสารนะฮะเธอบอกว่าสาเหตุมาจากการเข้ากันไม่ได้
โจลี่นะครับยังขอให้ศาลมอบสิทธิ์เลี้ยงดูทางกายของลูกทั้งหกคนของเธอเนี่ยนะครับ
แต่เพียงผู้เดียว แล้วก็เพียงสิทธิ์ในการให้กับแบรดพิตต์เป็นให้เข้ามาเยี่ยมได้เท่านั้นเอง

แต่ตอนนี้เนี่ยทางนักแสดงหนุ่มใหญ่ก็กำลังต่อสู้ทางด้านกฎหมายอยู่ว่าไม่ยอมฉันต้องได้สิทธิ์มาเลี้ยงเหมือนกัน

ลูกเขาเหมือนกันคือโจลี่ไม่ยอมอันนี้ไม่ยอมให้เอาไปเลี้ยง
เอาล่ะเดี๋ยวเรามากันต่อแป้งออนจิลาเขาบอกว่าตอนนี้โป๊ะแตกไปควงแหนมรณเดชเดินอยู่ที่ฮ่องกง
อาจจะกลับมามีความรักครั้งใหม่หรือเปล่าของแม่แป้งออนจิลา
แล้วเขาบอกแก้วกับป้องอะ เขาบอกมีโอกาส return
แก้วกับป้องแค่รีเทิร์น มาเสียใจมาเสียใจ
เขาบอกแก้วไปอยู่แกมมี่ได้เพราะว่าคุณป้องหรือเปล่า?
ไม่ใช่เขาไปของเขาหมดอยู่แล้วนี่เฟย์ฟางแก้วเขาไปกันเกือบหมดอยู่แล้ว
ไม่รู้ไงแต่ว่าเข้าไปทางนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกลับมากันฮะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.

รบกวนไปทีหลังไม่ต้องไปสักนิดหรอกไปกันให้เต็ม

คือจริงแล้วเขาไม่อยากพูดเลยเรื่องนี้เพราะเหมือนทรมานใจแก
ทำไมเหรอนางเจ็บปวด นางมาเล่นฉัน
วันนี้คุณรอดไปคุณไอ้หมา
กัญชัยวันนี้รอดกันไปฉันจะสงบ
ไม่มีอะไรหรอกโถเอ้ยมาดูนี่

อันนี้เห็นไหม

แก้วกับป้องก็มีโอกาสเจอกันเยอะขึ้นเพราะว่าแก้วเนี่ยนะฮะ
แก้วจริญญาเนี่ยเขาไปทำงานที่ตึกแกรมมี่
แต่พอเจอกันนอกสถานที่เนี่ยนะ
ยิ่งทำเอาแฟนลุ้นนะให้ป้องนวัดกับน้องแก้ว

เออถ้ารู้แล้วคงอยู่ในเตียงเดียวกับเขาแล้วมั้ง
เขาก็ไปทำบุญด้วยกันไปอะไรด้วยกันนะ

เป็นเพื่อนกันยาวนานกว่าจำเอาไว้นะ

ดูจิต มา รุ่นนี้จิตแตกแล้ว
นะครับนางเอกหน้าอกคุณธรรม

ล่าสุดนี่นะฮะทางหลายคนก็เลยตั้งฉายาว่า
ให้เป็นนางเอกหน้าอกคุณธรรม
นะครับนักข่าวก็ไปถามนะครับบอกว่า
เนี่ยมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
คุณปูก็บอกว่าก็ดีนะคะนี่เข้าปีที่สามแล้ว

เพื่อช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคเกี่ยวกับปากแหว่งเพดานโว

แล้วก็ซึ่งหวังว่าปีหน้าจะครบเก้าค่ายในประเทศไทย

พอเราถ่ายแบบเพื่อช่วยเหลือคนเนี่ยก็เลยมีคนชื่นชม
ยกให้คุณปูเป็นนางเอกหน้าอกคุณธรรม

ช่วยเหลือสังคมไหม อ๋อคือนาง นี่ไง

เขาถ่ายภาพวิวเพื่อแบบเอาเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอด อ่า
เขาบอกว่าแก้วไม่เหมาะสมพี่ม้าเหมาะสมกว่า
ขอบคุณมากเลยอะ นี่นี่นี่

อันนี้นะภาพข้างหลังนี่เป็นภาพคุณปูเห็นไหมเนี่ยนะ

เราจะไม่ควรจะรอรับคำชมของคนอื่นนะครับ
แล้วก็ไม่ควรจะทุกข์กับคำติของคนอื่นนะครับ
ปูทำงานให้กับผู้ลิภัยหรือว่าโรคเอสเนี่ยนะครับ

บางอย่างที่ปูทำก็มีคนไม่เห็นด้วยเหมือนกัน

เคล่ะตอนนี้นางก็เป็นโสดมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ก็เป็นคู่ที่ยังแบบรักกะปิดรักกะเปิดเนาะ
สำหรับเขาเรียกว่าสาวขาวโอโม่

แป้งขาวจริงคุณแป้งออนจิรากับแหนมรณเดช

ที่ก่อนหน้านี้จะมีภาพจากทะเลว่าทั้งคู่

นี่ไงเพราะจากภาพที่ทั้งคู่โพสต์กันนั้น
แล้วติดคุณลุงคนเดียวกันมาด้วยถือร่มเห็นไหม อ๋อคนก็ไป

มีการไปเที่ยวฮ่องกงแป้งออนจิราที่หลายคนเนี่ย

เหรอ เหรอตายแล้วคุณนายม้าจิตใจบริสุทธิ์เหมือนกัญชัยอีกแล้วอะ
คือคนก็มุ่งไปที่อากงอาม่าคนนั้นแหละที่ถือร่มนั่นแหละ
เพราะว่าบังเอิญหรือเปล่าทำไมไปถ่ายที่เดียวกัน
คุณลุงเขาจะต้องเดินมาพร้อมกันอยู่ในอินสตาแกรม
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวดีของทั้งคู่หรือเปล่า
หรือเป็นเพียงแค่ว่าเป็นไปได้มั้งบังเอิญไปเจอกัน

แต่คืนนี้ทอล์กทะลุดาวกลับมาแล้วนะฮะ

ถ้าไม่สัมภาษณ์ก็จะไม่รู้เราคิดมาเสมอว่านางเป็นทอม

เขาก็บอกว่าเขาเชื่อเรื่องโชคเรื่องรางมาก
แล้วก็กำลังจะแต่งงานเร็วนี้กับน้องนัทนัทพงศ์เป็นอดีต

การพิเศษของเพลงของพ่อนะครับอสวันศุกร์
กับที่สุดของเรื่องเล่าแห่งความประทับใจนะครับ

พร้อมเรื่องราวชวนยิ้มของฉายาพระราชทานนะครับ

ร่วมทราบซึ้งนะครับกับทุกเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับ
ในรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์ครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เวลา สี่ทุ่มตรง
เอาละไปก่อนนะฮะเรากลับมาเจอใหม่

นะฮะวันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย